คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Extra Time Podcast นะครับ
ใน อี พี ที่ห้าสิบกว่าๆ หลังจาก อี พี แฮร์รี่เคน ครับผม แฮร์รี่เคน
นะครับ อ่าเป็นราชันไร้บัลลังก์ ที่พี่ตาบอกว่าราชันไร้บัลลัง
ไร้บัลลังก์จริง นะครับ เหมือนเหมือนเหมือนแขกรับเชิญของเรา ไร้บัลลังก์จริง
วันนี้นะครับดูดูไลค์ไม่ใช่ไร้บันลังอันนี้ดูดูไร้ความหมาย
ผมเลยจะบอกว่า ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยดูไร้อารมณ์ กูสับไพ่ผิดเลยเนี่ย
ตาบอกไร้ความหมาย ไร้ความหมาย เราเชิญหมอรันจากจาก จับยาม เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว คุณเข้ารายการผิดอีกแล้วใช่ไหม
เฮ้ยไม่ผิด คุณ รายการผิดอีกแล้ว ไม่หรอก นี่คือรายการ จับยามเอ้ยไม่ใช่รายการ Extra Time สามแต้ม
จับยามสามแต้ม ผสมกันให้มั่วๆไป ทุยเอาใหม่ อัน นี้คือจับยามสามแต้ม เอามาใหม่เอา ใหม่
พี่ตะนี่คุณเบอร์หนักแล้วนะ สาบานสาบานว่าไม่รู้ สาบานว่าไม่รู้ก่อนหน้านี่นี่โปรดิวเซอร์บีฟเลยว่าเดี๋ยว
พี่ตั๊กแกล้งทำเป็นแบบเปิดรายการผิดแล้วก็อย่างงี้ สาบานต่อหน้าไฟปะ พูดเลยนะ สาบานตอนเนี้ยตายเปล่า ตายเปล่าเออ ตายกันหมด

ผมจะดูให้มันดูจริงจงจริงจังหน่อย

อันนี้ สาบานก็ตายเปล่า

เข้าเรื่อง เพราะถ้าจำไม่ผิดผมจำได้ ครับ
มันมีทั้งทีมที่แบบเขาเรียกว่าไงทีมลุ้นแชมป์กับทีมหนีตายมาพบปะเจอเจอกัน
เราก็เลยเอาแฟนบอลเนี่ยที่หนีตายเนี่ย เอาจริงๆมันมันไม่
เอาจริงพูดกันตรงมันไม่ค่อยมีทีมที่ แฟนบอลที่หนีตายอะ
แฟนบอลเมืองไทยหาน้อยจริงหาได้ยากมาก
เอาจริงๆพูดตรงๆคือเราลุ้นแชมป์มาทุกสัปดาห์เราลองมาคุยกับเอาจริงๆว่าพี่บอยจะรู้สึกยังไงกับทีมแบบอ่า

เอาเดี๋ยวคือยังไงวะตายด้าน
มันดู ฟอร์มมันไม่ดีฟอร์มไม่ดี ถึงตายด้านเลยกู
แล้วจริงซัมตันก็เป็นทีมที่อยู่ตรงนั้นบ่อย

ไม่คือเอาว่าจริงๆผมไม่เห็นด้วยกับการปลดลาฟคาเซนฮูเทลอยู่แล้ว
คือถ้าคุณจะปลดคุณต้องปลดหาแล้วหาคนที่ดีกว่านี้

รับฮาเซนเซอร์ไม่ใช่คนของของเจ้าของทีมคนใหม่
อ่า ทีมผู้บริหาร
เพราะว่าทางซัมตันตอนนี้เขาเปลี่ยนเจ้าของไปแล้ว

ก็อารมณ์เหมือนเหมือนท็อตโบลี่กับกับตัวของทูเคิลอะ
ซึ่งซึ่งในมุมผมผมไม่ได้เห็นด้วยการปลดราฟฮาเซนดูเทิลอยู่แล้ว
เพราะว่า ฟุตบอลของราฟมันเป็นฟุตบอลที่เหมาะกับซาตันยุคนี้มากกว่า

แล้วก็สุดท้ายมันก็เห็นเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วว่าสุดท้ายก็ต้องปลด

มาเร็วไปเร็ว ไปเร็ว มาเร็วไปเร็ว คือเหมือนทรงจะดีนิดๆนะ

ผมสารภาพเลยจำไม่ได้เลย ใช่
จำเขาได้ตอนอยู่ลูตันมากกว่าตอนมาอยู่นี่อีก
หลังจากนั้นเป็น เป็นเซเลสเป็นเซ

ไม่รอดเรามองด้วยความเป็นแบบ
มุมมองเขาแบบ just the fact

ไม่ต้องบอก ต้องบอกอย่างนี้

เหมือนคุณเกมมาออกรายการแล้วเขาพูดไง
เขาบอกว่าเสื้อบอลมันไม่ใช่แบบว่า

กูเป็นเด็กของกูบางเสื้อแมนยูบางตัวมันก็น่าใส่

จริงก่อนที่เราจะไปเปิดไพ่หรือทำนายใด
เรามาพูดถึงวีคที่เพิ่งผ่านมาแล้วกัน

ทั้งลุ้นแชมป์แล้วก็ทั้งหนีตกชั้น
เพราะตอนนี้สนุกสูสีกันทุกทีม

คู่ที่ได้ทั้งทั้งบนและล่างก็คือ
ตัน อ๋อ เขาจะลำบากใจหรือเปล่าทีมเขาเพิ่งโดน

จบคือคือสุดท้ายคือด้วยมาตรฐาน

อยู่ที่ว่าจะโดนกี่ลูกแล้วด้วยฟอร์มมันก็ไม่ได้ดีมา

จริงผมว่านักเตะก็คงรู้ลึกในใจอยู่แล้วแหละว่ายังไงก็คงไปไม่รอด
อยู่อยู่ที่ว่าหลังจบฤดูกาลนักเตะตัวหลักอาจจะออกจากทีมมาก โดยเฉพาะอย่างเจมส์วอร์ด จะอยู่ไหมอะ อ่ากำลังถามว่าเจมส์วอร์ดพลาสเนี่ย

ใส่เบอร์แปดด้วย นั่นแน่เอาเพราะเคต้าไม่อยู่แล้ว

อาร์เซนอลเป็นไง โอ้โ ห วันก่อนได้เล่นอ่าอ่า อ่าอ่าโจนส์

ดีครับดีเพราะจริงปีนี้เขา เขาได้โอกาสกลับมาเล่นแบ็คขวา แบ็ครุ่นใหม่

คือไม่อยาก drop ฟอร์มดีจนไม่อยาก drop ไม่อยาก drop
เขาก็เลยเล่นเล่นแบ็คซ้ายแล้วจริงเล่นดีด้วยเพราะ
ถ้าสังเกตในช่วงปลายซีซั่นที่แล้วเนี่ย

ระหว่างระหว่าง มิดฟิลด์ตัวรับกับกองกลางไอ้กองกองหลังตัวรุก

เดี๋ยวนะกองหลังตัวรุก

ลูกลูกสองที่โยนสวยที่

คุณไปดูในช่วงไฮไลท์อะ เออ

คือท่านรอง เจมส์มิเนอร์เนี่ย

ตำแหน่งที่เขาแจ้งเกิดอะ เขาปีก ขวา นะ ไม่ลีส ลีสหรือวิลล่าเนี่ยถ้าจำไม่ ผิด ลีสก่อนจะไปนิวคาสเซิล ปีก ขวาปีกขวาปีกขวาลีส ลีสก่อนครับแล้วก็ แล้วก็เล่นปี ขวาปีขวา

ดาวรุ่งคนนี้ ผมจำได้ว่าผม

ใช่ใช่ใช่ เด็กลิเวอร์พูล ไทเลอร์มอร์ตัน
มาคุสตูรามเนี่ย นั่นลูกแล้วลูกของเรื่องตูรามที่เป็นเพื่อนตัวเองที่ปาม่าใช่ มาคัสตูราม

เอาง่ายว่าคือวันสุดสัปดาห์ก็คือ อ่า

บอยกับผมเนี่ยเป็นช่วงเป็นปีชงของเรื่องฟุตบอลพอๆกัน เออว่ะ

อินเตอร์เซาตันก็หนักกว่ากัน
ผมลิเวอร์ฟูล บอลไทยบีจี

คืออย่างอย่างล่าสุดเนี่ยอินเตอร์เจอซาแลนิตาน่าใช่ไหม อ่า
นั่งดูไปนำเร็วด้วย

กะว่าเกมนี้สามแต้มต้องมาแล้วต้องมาแล้ว
นั่งไปสักพักแบบเริ่มคิดในใจเฮ้ย

เรามาอยู่คู่นี้นานไปแล้ว อ๋อเหรอโอเคอะอะ
เอ้อกลับมาที่เรื่องของเราอเจมส์กลับมาเพรมียอลลีกหน่อยก่อนนะครับ
คู่ที่เราทำนายไทยทักไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
แม่นไหมตกลงเข้าไหม
ผมไม่อยากพูดพูดไปแล้วเดี๋ยวหาว่าผมขี้โม้ตัวเอง
โม้เต็มที่เลย โม้เลย ก็ อ่าอ่า
ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่
เพราะหน้าไพ่มาออกมาทุกอย่างเป็นไปตามหมดเลย

แต่จริง พูดถึง คิโมคิโมคิโม คุณโมอยู่คุณโมอยู่
พูดถึงเมื่อคืน ผมผมสำหรับผมเด็กหง
ใช่แล้วแล้วคือวิธีการเล่นของลิเวอร์พูลโอเค

ซึ่งมันเป็นมันเป็นถ้าเราย้อนกลับไปดู

ฟอร์มมาดีนิดนึงอะ ทีนี้มันก็เลยเห็นว่า

ลูกตอกส้นที่มีส่วนเข้า เป็นไง ผมแม่ง

อยู่ในม้านั่งยาว

มีส่วนกับเกมมากกว่าฟาบินโย

ไม่ใช่ลดความเพิ่มประสบการณ์
จะนิ่งมาก เป็นเป็นตัวแบก เป็นตัวแบกแนวรับแทนฟานไดในอนาคตได้เลยนะใน
ไม่ใช่ในอนาคตเผลอจะตอนนี้ ก็เริ่มแบกกว่าละ ตอนนี้แหละ
ก็คุณไม่เห็นลูกแรกฟานไดแอสซิสอย่างสวยอะ
โอ้โหลูกแรก ลูกแรกนี่งง Killer pass Killer pass.

ลิเวอร์พูลก็มาเกลียดผมอีกไม่เอาไม่เอาไม่เอาแซวเล่น
แต่คนที่มองข้ามไม่ได้

เดี๋ยวนะเหมือนคุ้นๆว่าเรียกว่ากองหลังตัวรุก

ไอ้บ้า
ไลน์ มึง อยู่ ลายตัว เองเป็น ลาย ขวา

ด่าเทนเพราะมันวิ่งลงมาไม่มันวิ่งไม่ทัน มันวิ่งขึ้นไปบนนู้นกว่าจะวิ่งมาถึงครึ่งสนามมันหมดแรงแล้ว ขาเปรี้ยเออขาเปลี้ยขาเปลี้ย
เรคคอร์ดผมก็พูดอย่างนี้ผมบอกว่ากองกลางที่ควรจะไปประกบ ที่ไปยืนคู่ไม่ใช่กัปตัน

คือถ้าลองเนี่ยเทนขึ้นปั๊บถ้าลองอะไม่ตาม

คือโคนาเต้ที่ต้องฉีกออกไปขวา

เพราะว่าอย่างตอนที่ลิเวอร์พูลคือเล่นบอลกับเท้า

แล้วเวลาที่มันจะเปิดเกมอะมันมันก็

แล้วเพื่อนดันให้แล้วก็เทรนต์ก็จะเป็นเหมือน เออ ขึ้น

เรื่องของการเปิดเกมด้วย อืม เปลี่ยน

เหมือนกันเลยคือจริงถ้าดูถ้าดูแบบ

อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลเป็นแท็กติกเดียวกัน

มันจะมีความโรคจิตบางอย่างของอาเตต้าอยู่
เกมลุกมันเป็นเหมือนเป๊บเลยเกมลุกขึ้น
ไปไม่ได้คือลิเวอร์พูลจะใช้ใช้

ในช่วงประมาณผมใช้ข้อสิบเกมหลังแล้วกัน โอเดกาดไม่ได้เล่นลึกแล้วนะ อืม
ขึ้นมาเล่นแบบ บุก บุกมากขึ้น เหมือนบุกเต็มตัว
ยืนตรงหน้ากรอบเขตโทษอะ ทีเผลอๆเข้าไปข้างใน
ปาดเข้ามา พร้อมชาร์จอ่า เป็นหนึ่งตัวเป็นหนึ่งหนึ่งตัว press ของอาร์เซนอลเหมือนกัน
แต่เมื่อคืนอะถ้าพูดถึงฟอร์มผมว่า
ถ้าพูดถึงฟอร์มอ่าในเกมนี้อะ อาร์เซนอล
อาร์เซนอลใจไม่นิ่งพอ คือ อืม
คือพอโดนสองหนึ่งเริ่มเป๋

แต่โดนลิเวอร์พูลเพลสหนักใส่ เป๋เฉยเลยทีนี้ อืม

แล้วผมว่าเปลี่ยนตัวไม่ค่อยดีด้วยผมว่า

ยังควรต้องแบบทู่ซีใช้ชุดเดิมไปก่อน ใช่
เพราะอย่างหนึ่งเมื่อคืนซาลิบาก็ไม่ได้ลง

กองหลังตัวสำคัญกองหลังตัวจริง

ให้เห็น ก็มีเหมือนกัน ที่ ที่เสียจุดโทษนะ

เขาประเคนให้คุณแล้วทำไมคุณยิงไม่เข้าทีม

เจอบอลหมัด ใช่ คือมันเห็นว่า ใช่ไงเพราะเจอบอล

พอไม่มีมาเน่ ฟิมิโน่ก็ลูกผีลูกคน

เขาคือแบบปักอยู่คนเดียว
ที่เหลือก็คือหมุนรอบเขามันก็เลย

ทำให้เขาเล่นไม่ได้ดีขึ้น

เฟอร์มิโน่ลงมาเกมลุกแบบ

ซึ่งมันควรเปลี่ยนเอา

ไม่ได้ไง ไม่ได้ไง ก็ชัด นั่นคือประเด็น

ต่อให้ได้สามแต้มเมื่อคืนก็ไม่ได้ดีขึ้น

แต่ถ้าไม่แพ้ ก็ยาวเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นมันกลายเป็นแมทตัดสินแชมป์เฉยเลย
อีกสองแมทนะเขาจะเจอน่าจะเวสแฮมก่อน
เวสแฮมก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะมา อ่าเดี๋ยวเราจะทำนาย
คือเจอเวสแฮมก่อนพอเจอเวสแฮมแล้วมันเจอซิตี้
หลังจากแมนซิตี้ เจอเชลซี ครับ

คาสเซิลแล้วพอแล้วตอนนี้นิวคาสเซิล คือคุณต้องบอกอย่างงี้

แมนซิตี้ไปโดนนิวคาสเซิลตบก็ไม่รอด

ทักสองคู่ ซึ่งทั้งสองคู่นี้เป็นทีมลุ้นแชมป์ปะทะทีมหนีตาย ครับ ครับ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
ใบนะครับ อะผมสับไพ่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมขอตัดไพ่แล้วเดี๋ยวคลี่ไพ่แล้วเรามา เลือกไพ่กันนะครับ ผมว่าพี่รันใส่
หยิบคนแรกเลย อืม อ่าได้ แล้วให้พี่ตาเป็นตัวแทนแมนซิตี้วะล่ะอุ้ย อืมได้ มาด้ว

ไอ้หมา เนี่ยแล้วเดี๋ยวแฟนแมนซิตี้ก็มาลงทัวร์นะ

คุณเก่งอะผมหมั่นไส้ผมอิจฉา
มีอะไรอะ เออเรา ตรงมาตรงไปตรงมา
เป็นคนชัดเจน

ผมก็ไปด่าทีมอื่นแค่นั้นแหละ

มาคุณหยิบแมนซิตี้เลย

เมื่อยอะเอื้อมมือไปเยอะขาก็เจ็บอยู่
ตามนี้เลยนะหนึ่ง สอง สามนี่นะ นั่นแหละแค่นั้นแหละ

โอเค ผมเป็นตัวแทนเลสเตอร์แล้วกัน อ่า

เดี๋ยวผมจะช่วยตามแล้วเนี่ย

เจ้าบ้านก่อนแล้วกัน นะครับทั้ง สามใบ ครับ ไป

ใบแรกราชินีถือดาบ

และใบที่สามของแมนซิตี้

ไพ่ใบนี้นะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างเขี้ยว
แบบมีความแบบมีความซับซ้อนมีความละเอียด ละออพิถีพิถันโอ้โห

ใช่กำลังบอกว่านี่คือไพ่ของเป๊ป และด้วยความที่ว่า

ซึ่งถ้าเป็นภาษาฟุตบอลเลยนะคือ
คนที่จะมาดูแลตรงนี้เนี่ย
ต้องเป็นคนแบบ โรคจิตอะ ใช่โรคจิต
คุณดูสารคดีของแมนซิตี้คุณจะเห็นความโรคจิตของเป๊ปหนักมาก อะโอเค

ความหยุมหยิมความจุกจิกเล็กน้อย
Detail รายละเอียดยิบ ใช่เลย เนี่ย ซึ่งไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นตัวแทนของแมนซิตี้ใบแรก

คุณไม่รู้เหรอเนี่ยไอ้แมทแมทลิเวอร์พูลอาร์เซนอลอะ

ละเอียดถึงขั้นว่าขับรถมาเลย
เดี๋ยวกูแก้เกมให้เพื่อนไม่ต้อง เดี๋ยวกูจัดการเอง บ้า

ถ้วยความหมายของเขานี่คือ
ความ ความสุข ดูหน้าตาไพ่

คือมันแปลความหมายอีกอย่างหนึ่งคือความเป็นครอบครัว

ถ้าแปลความหมายและเป็นภาษาฟุตบอลเลยคือความเพียบพร้อมความสมบูรณ์
ความละเอียดพิถีพิถันความสมบูรณ์ที่เขามีพร้อมอยู่แล้ว
แล้วได้มาใบที่สามคือหนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญนี่ดีมากจำได้พี่รัน
เหรียญถ้าแต่แปลความหมายหน้าไพ่นะครับคือทำงานได้งานทำเงินได้เงิน
คิดอะไรก็หวังสิ่งนั้นและเนี่ยพูดง่ายณตอนนี้๑เหรียญเนี่ยถ้าเป็นความหมายของหน้าไพ่
แล้วก็ความเขาเรียกว่าไงประสบความจริงที่ตอนนี้มันเกิดขึ้นอยู่ อืม

ใบที่สองคืออัศวินถือเหรียญ
และใบที่สามคืออุ้ยหนึ่งดาบ

คือเขาเรียกว่าไงอะคุณจะอะไรขนาดไหนอะแต่กูก็ไม่กลัว

เขาหนีตายเนาะเขา หนีตกชั้น อ่า

ก็จะมีความนักสู้ความนักรบความพร้อมสู้

อัศวินถือเหรียญเป็นไพ่ที่มีความเป็นนักสู้อยู่นะ
แต่สู้แบบเหมือนเขาเรียกไง
ดูว่ามีอาวุธมากน้อยแค่ไหน

ตายแต่คือเขาแบบเขาก็เล็งอะ

อุ้ยทำไมคุณดู คุณดูแบบเออ
คุณดูอัดอั้นกับแมนซิตี้นะเนี่ย

แม้ จะแมนซิตี้ ถือว่าเลเลสเตอร์
เพราะเพราะงั้นก็คือเหมือนเหมือนมาแล้วก็รอดูจังหวะเหมือนกัน ไม่ได้มา รอดูจังหวะว่าเลสเตอร์
อ่าใช่ พร้อมสู้อยู่เหมือนกัน ไม่ได้ศิโรราบมา

สเตอร์คือได้หนึ่งดาบหนึ่งดาบเนี่ยคือความเป็นนักรบเหมือนกันนะ
คือเมื่อกี้หนึ่งเหรียญใช่ไหม ทำงานได้งานทำเงินได้เงิน
ไอ้เนี่ย ถ้าสู้กูก็ขอให้ได้สู้อะ
กูขอให้ได้สู้พร้อมที่จะสู้เต็มที่และพร้อมที่จะ
สมเขาเรียกไงได้ผลอะไรยังไงเขาก็พร้อมที่จะ
พร้อมรับพร้อมรับ พร้อมรับผลตอบแทนที่เขาจะได้
พอพูดรวมไม่ค่อยดี ไอ้ไอ้ไอ้ข้างบนพูดเออดูดูได้แน่
แต่ไอ้พอจบเหมือนแบบ สู้จนตัวตายอะ
มันเป็นเรื่องของนักสู้เป็นเรื่องของการแบบสู้จนตัวตายยอมแพ้
ถ้าดูตามสามใบของทั้งสองทีมแล้ว

ยี่สิบห้านี่คือมีเสมอไหมหรือว่า
อีก ยี่สิบห้า ผมว่า
ผมให้เอาอย่างนี้แล้วกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เสมอ และ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเลสเตอร์พลิกกลับ โอ้โห
มาชนะ อืม นั่นแหละครับ ถ้าตามหน้าไพ่นะต้องบอกก่อนนะตามหน้าไพ่นะอืม
จ๊ะแฟนเรือใบทั้งหลาย ลอง ดู เราก็ต้องยันกันตัวเองก่อนดิไม่งั้น ทัวร์ กูลงเออไม่ดีไม่ดีไม่ดียันยัน ยันยันกันตัวเองแล้วเดี๋ยวงาน เข้าอีก
นะครับ ซื้อที่ไว้ยังครับไปจอดรถทัวร์ อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวไปยืมเช่า

ทีนี้ความความชิบหายเนี่ย

ต้องไปลุ้นแล้วว่าอีกคู่นึงก็คือ

เปิดไพ่ ใครเจ้าบ้าน นะครับ ให้
ใบ พี่บอยหยิบมาสามใบ

ผม ผมรู้แล้วเดี๋ยวจะหยิบตรงไหน

เป็น อยู่เป็น

คราวที่แล้วพ่อป๋องก็ขาไม่ค่อยดีนะ
ไม่หรอกผมผมกลัวเขาต่อยผมเหมือนกัน

จะได้ปลอดภัยไม่โดนต่อย อยู่เป็นนะเราเนี่ย อ่าโอเคเราหยิบเวสแฮมกับอาร์เซนอลมาเรียบร้อยแล้วนะ
เห็นเขากระชากเสื้อคุณแล้วผมว่าผมเอออต่อให้แข่งกับลิเวอร์พูลกูอาร์เซนอลชนะก็ได้
เดี๋ยวโดนต่อย ขอเมานิดนึงนะผมกระชากแขนเสื้อเขาเลย
คุณช่วยผมหน่อยสิเขาอย่างนี้เลย ตัวรีบเลย ผมสั่นอยู่นู่นเลย
เอาเลยให้รุ่นรุ่นใหญ่เขาทำอะไรก็ทำ โอ้ตายอะเข้าเรื่อง
เรามาเปิดไพ่เวสต์แฮมก่อนนะครับ เจ้าบ้าน เปิดเลย
เวสแฮมใบแรกสามถ้วย ใบที่สองราชาถือไม้ เฮ้ยครับ เฮ้ย
ใบที่สาม The Devil อะ โอเค เรามาพูดสามใบของเวสต์แฮมก่อนนะ อ่า
ใบ สามใบใบแรกของเวสต์แฮมสามถ้วยความหมายของเขาคือความครับ
ถ้าตามหน้าไพ่นะความหมายของเขาเลยจริงคือแบบความสุข
ความสนุกความรื่นเริงความแบบอารมณ์ยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือน
ทีมในทีมตอนนี้มันมีเหรอวะ เออ แต่อะไม่รู้ แต่ถ้าในมองอีกมุมหนึ่งคือ
ณตอนนี้เวสแฮมเขาอาจจะมีกำลังใจที่ดีมีหรือเขาเรียกว่าไงอะ
ภาวะในห้องแต่งตัวเขาอะอาจจะแบบเหมือนปลุกใจหรือเขาแบบเฮ้ย
เอาหน่อยเว้ย สู้ หน่อยอะแต่อย่าลืมนะ อีกมุมหนึ่งนะเวสต์แฮมเขามีเข้าลุ้น ปลดเดวิด มอยอย่างนี้เหรอ
ลุ้นอะไรนะลุ้นถ้วยคอนเฟอเร นซ์ลีก อยู่นะไอ้ฟอ เรนซ์ คัพไอ้คอนเฟอเรนซ์คัพอะนั่นแหละ ก็ถือว่าเขาก็ยังหมายมั่นปั้นมือคอนเฟอเรนซ์คอนเฟอเรนซ์ อืม อืม คอนเฟอเรนซ์
บางทีบางทีก่อนนัดนี้เนี่ย เขาอาจจะชนะในเกมถ้วยบอลถ้วยมาก็ได้
ทำให้กำลังใจเขาค่อนข้างมีอยู่ ก็ว่ากันไป ส่วนใบที่สองนะครับ อืม
ได้ราชาถือไม้ราชาถือไม้เนี่ยถือว่า อาจจะแบบด้วยความที่ว่าเฮ้ย
เราก็เก๋าพออยู่ประมาณนึงนะ เพราะด้วยความราชาถือไม้ก็คือแบบ
ผู้มีประสบการณ์ผู้เขาเรียกว่ามีได้มีความได้เปรียบด้วยความเป็นราชา
ครับ ได้ถือครองแบบครองสิทธิ์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยถ้ามองในภาษาฟุตบอล
เขาอะเล่นในบ้าน ได้เปรียบทั้งแฟนบอล อืม
กำลังใจก็มีละ นู่นนี่นั่นอะไรก็มีละเขาก็พร้อมที่จะสู้ในแมตช์นี้ด้วย
ถือว่าเป็นไพ่อะ ก็ไม่อุ้ย คุณใช้คำนั้นเลยเหรอ อัปรีเอาไม่รู้
ผมเดา เขาเรียกว่า หลงแสงสี จนแบบ เกิดกิเลส เกิดปัญหา นู่น นี่นั่นเข้ามา อ๋ อ อ่า อ่าอ่า ตาม อื ม
ตามคำของเดวิลความหมายของเขาเลย ถ้าพูดง่ายๆเลยนะคือ
ผมไม่ผมเข้าไหว้พงไหว้พระทำมงทำ ผมหมายถึงคุณเจวรปัตรก็ได้

ยางมันมันมันมันมาด้วยไหม

โทรมา มันไลน์มาหา โทรมา

อาจจะตกบันไดความสำเร็จในแมชนี้ก็เป็นได้

ไพ่ออกมาฟักไพ่ออกมาไม่ดีกูโดนอีก

ดาบ เก้า ดาบความ หมายอะอะ เหมือนจะ ไม่ดี

ฝัน ร้าย้ ความปวดหัว โอฝันร้าย

หรือเขาอาจจะมีปัญหาที่

เกิดขึ้นก่อนเกมหรือเปล่าเป็นการลุ้นแชมป์ด้วย

ถ้ามองในมุมนี้อาจจะผิดพลาดจนแบบ
เฮ้ยตั้งทรงยังไม่ดีหรือเปล่านู่นนี่นั่น

ราชินีดาวจันทร์จะมาลงทันแกเอง

เขามีของดีเขามีอาวุธลับของเขา
เยอะอยู่นะ เพราะความหมายของไพ่ใบนี้

เขาเป็นคนมีความเพียบพร้อม อ๋อ
แต่ไม่ชอบออกนอกหน้า

แบบเหมือนเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง

อย่างใดเนี่ยความหมายของไพ่ใบนี้

ถ้าความหมายเป็นภาษาฟุตบอล
ถ้าเขามีปัญหาเมื่อไหร่เขาก็มี
อาวุธลับเขาก็มีของดีที่เขา

เอริกสมิธโล อ้าว เอ็นเคเทีย อย่างนี้ก็ได้ โอ้โห เออ
ทอสซาทอสซานี่เป็นตัวทีเด็ดอยู่ด้วยอีกนะ

มาใบที่สามครับ ราชาถือเหรียญ ครับ

นี่ไพ่หน้ากากทักซิโดมาแล้ว

ดูชอบดู น้องๆงงพี่พูดอะไรกันครับ

ผมรู้จัก อ๋อ นี่กำลังผมกำลัง search ดูไอ้
กลับมาพูดถึงเรื่องเกมกันต่อ

ความหมายของเขาคือความสมบูรณ์

ราชาแล้วมีเหรียญมีทรัพย์มีสินมีประสบการณ์มีนู่นนี่นั่นอะไรอยู่แล้วเนี่ย
ซึ่งอาจจะทำให้เขาผู้เป็นราชานี้
สามารถเอาตัวรอดผ่านวิกฤตในตรงนั้นมาได้
ถ้าเป็นภาษาฟุตบอลถ้าดูอย่างนี้แล้ว
ไอ้ที่เขามีทรงมีแสงนู่นนี่แนงแสงเงาจันทร์ที่จะมาช่วยส่องแสงอะ
ก็อาจจะนำพาทำให้อาร์เซนอลมีรูปเกมที่ดีในนัดนี้ได้เช่นเดียวกัน

ก็ได้ เพราะว่ามันบอกอย่างนี้ทีมที่แบบมีความจะเป็นแชมป์อะมันจะชอบโกงความตาย

เหมือนนัดที่อาร์เซนอลเจอบอร์นมัธที่ชนะนาทีสุดท้าย

แต่ว่าเขาเขียนมาแล้ว

โถ หน้าไพ่ไม่เคยโกหกนะ
ก็มีคุณก็ผิดบ้างบางที

ครับคุณผู้ชม หลังๆออกตัวบ่อย

คือเมื่อกี้คำว่าโกงความตายตอนแรกในใจคิด
หรือโดนก่อนแล้วแค่ตีเสมอวะ
นี่ผมถึงเปิดเนี่ยเปิดตารางคะแนนดูว่าถ้าเสมอเกิดอะไรขึ้นไง
ผมว่าเอาจากวิเคราะห์ตามหน้าไพ่ทั้ง สามใบเลยนะ อะ

แต่ไอ้ความด้วยความที่เป็นราชาถือไม้อะ

ไม่ได้ยืนสู้ไงเขาแบบเหมือนเขาอาจจะแบบ สู้ไม่จริงนี่

หรืออาจจะแบบ ประคองตัว

หรือแบบ ไม่กล้าแลกหรือเปล่า แต่ไอแต่ไอ้นี่เนี่ยไอ้ที่ตั้งหมดเลยนะ

นะ เอ้าแต่จะบอกว่าไพ่สองไพ่ใบเนี้ย
ไพ่ใบนี้ได้รับพลังอิทธิพลที่ค่อนข้าง
จากดวงจันทร์จากดวงจันทร์นี่จากดวงจันทร์
แห่งดวงจันทร์ อะเดี๋ยวเขาหาว่ากูเป็นดูการ์ตูนเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ความน่าเชื่อถือกูก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วเนี่ยคุณก็มาใส่ไฟให้ผมเป็นคนอย่างนั้นนี่เนี่ย
เนี่ยตำลงตำราที่ผมไปเล่าไปเรียนมาเป็น เวลาสิบปีเนี่ย อ๋อเมื่อ ผมก็แปลให้มันง่ายขึ้นไง
เรามาสนุกสนุกกัน จะมาลงทันพอละเนี่ยกูก็ติดปากเนี่ย พลังดวงจันทร์
อ่าแต่ไพ่ใบเนี้ยไอ The High Priestess เนี่ย เป็นไพ่ที่มีพลังค่อนข้างดี ครับ อ่า
ซึ่งถึงแม้จะนั่งก็จริงแต่เขามีอาวุธลับอยู่ไงเขา มี ของดี หรือมีเขาเรียกว่าท่าไม้ตายแล้วกันอืม อืมอืมอ๋อ
นั่งทับอาวุธอยู่ อะก็ว่าไปแต่ถ้าไม้ตายหรือ พลัง ตรงนี้ เขาถือว่าด้วย ความที่ว่าพลังไม้ตายของเขาเยอะแล้ว ก็ก็ไม่แปลกใจก็ไม่แปลกใจ
และไพ่ใบเนี้ยเป็นคิงเหรียญ คิงเหรียญเหรียญลืมบอกไปเหรียญความหมายของไพ่ยิปซีอะครับ ความหมายของเหรียญ อืม อืมอืม
คือธาตุดิน ซึ่งเป็นธาตุที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าธาตุที่มีพลังและ เป็นธาตุที่แบบเหมือนเขาเรียกว่า อยู่คู่คงกระทบครับ อืม
อยู่คู่คงกระพันธุ์อยู่คู่คงทนถาวรนะซึ่งถ้ามองอย่างนี้อีกอย่างหนึ่งคือ
และด้วยความที่ว่าผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปได้ความเป็นราชาเนาะ มันก็อาจจะมีความ winner
หรือ winning เกิดขึ้นในเกมนี้กับเขาก็ได้ อืมซึ่งถ้าดูตามนี้นะ อืม อืม
เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม เอาเป็นว่าถ้าเฉือนเลยนะ
จะชนะขาดเลยเนี่ย ผมให้สัก เอาสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน ก็เยอะอยู่นะ
ก็ยังถือว่าเยอะถือว่าเยอะถ้าถ้ารวมรวมเสมอรวมแพ้ อืม อืมอืม
แต่แค่ว่า น้อยกว่าแน่นอน อาจจะแค่เสมอปะ อย่าอย่าเขาเรียกว่า the devil อะ
อย่าหลงละเลยอย่าย่ามใจหรืออย่าเผลอเลอ อย่าย่ามใจ คือไพ่มันดูสอดรับกัน
ไอ้นี่เหมือนเหมือนจะต้องมาดีแล้วก็หลงระเริง
ไอ้นี่โดนก่อนฝันร้ายแล้วแล้วระหว่างที่ไอ้นี่หลงระเริง
มันก็มีตัวสำรองที่แบบน่าสนใจหลายคน

ใบเพียว เพื่ออะไร

เหมือนแบบ แนวโน้มว่าใครจะเป็นผู้ชนะ

เหรียญกับเก้าถ้วย อ่านับ

เหมาะกับการเป็นทีมที่รองบอลกว่า อ่า

ความเพียบพร้อมความมีพร้อมอยู่แล้ว อ่า

นั่งเตะท่าเลยเห็นไหมถ้า ดูตามหน้าไพ่นะ อ่า จุย

ชนะ สูง สูงกว่า

มันไม่ได้แค่แบบบอลทีมกลางตาราง

ถ้าดูตามนี้แล้ว ผมก็ยังจะยืนยันว่า

นัดนี้ไปได้แต่สกอร์เนี่ย
อาจจะไม่ได้สูงส่งอาจจะเฉือนหนึ่งลูก

ประมาณนี้สำหรับในการ

ซะด้วยมันหยุดอยู่แล้วมันนอนดึกกันอยู่แล้ว

ก็เป็นสีสันของในสัปดาห์นี้นะครับ

เออมันเหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อยแบบ

นะอ๋อพอใจอันดับหกอะก็อันดับหกอะก็ประมาณนี้

เราสบายแล้วเด็กลิเวอร์พูลมีการ์ดแล้วหนึ่งใบ

ยังไงอะไร ควักออกมาใช้ได้อยู่

อินเตอร์คุณอย่างเงียบไป

เราก็ลุ้นบอลเชียร์บอลกันให้สนุกแล้วกันนะครับ
ในสุดสัปดาห์ก็คือวันวัน ศุกร์วันเสาร์ อ่า
เราก็จะมีรายการฟุตบอลให้ทุกคนได้ดู

เป็นครั้งแรกที่ผมพูดไม่ผิดนะครับ

พบกับรายการจับยามสามแต้มทุกวันเสาร์บ่ายสองไม่ใช่อีกแล้ว จนผม

ทีมตัดต่อบอกว่าไม่ต้องคัดตอนที่เขาพูดผิดแล้วนะ เอาไปเลย

จับยามสามแต้มก็จะเห็นหน้าตาเห็นไพ่
เห็นความบันไลของพวกเรา

คุณบอยจะฝากอะไรไหม อ๋อ เขาฝากไปแล้ว ผม

ไม่ค่อยอยากเชียร์เหมือนกัน ไม่ค่อย อยากเชียร์ไม่ อยากเชียร์ไม่อยากเชียร์ เอออืม มัน น่าเหมือนเห็นไหมใครก็หมั่นไส้ เออเอาดิ

เสมอโชว์เสมอโชว์มัน
เอาน้องเชอรี่มาอีกทีไหมล่ะ เอาเหรอ อะเดี๋ยว เออเอามาไหม เออเอามา

ไม่ให้มันเต้นแล้วนะเหนื่อย เอามีเต้นด้วยเหรอ โอ้ยยับ

โอ้ยเหนื่อย อะโอเค ยัง

เจอกันใหม่เทปหน้านะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอ